พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อ

วันนี้ทุกคนจะดีด้าเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะลูกมด ละฮะ
อนรับโตโน่ภาคินครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
กันสักที เกิดเป็นคน มีหัวใจ ยังตั้งใจจะทำสิ่งดี แต่มันท้อ ลงทุกที
ก็ไม่เห็นมีใครส่งเสริ
อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม
แต่มันจมลงดินเพียงเพราะแค่คำคน
ขยับหน่อยเป็นต้องโดนคำคนตอกย้
ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดน
สู้เกินไปก็โดนถอยเกินไปก็โดน
แล้วยังไงต่อไป แล้วจะทำอย่างไร
แล้วมันจะไม่ตายได้ไง
คิดเอาเองแล้วกัน
เปล่าครับพี่ ผมไม่รู้จักครับ ไม่ได้ไปพี่ ผมบอกไปแล้ว ไม่เคยชวนไปเลย พอเถอะพี่ อย่ามาคุย อย่ามาแค่
แง่เรื่องราวเอามาประจาน
จะทำดี กว่าเมื่อวาน ไม่สาบานก็ยอมแต่ขอที
อย่าทำร้ายกันนักเลย
ยังไม่เคยตั้งใจเท่านี้
จะกลับใจ ไปด้านดี
อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม
แต่มันจมลงดินเพียงเพราะแค่คำคน
ขยับหน่อยเป็นต้องโดน
คำคนตอกย้
ไม่ทำอะไรก็โดน

ถอยเกินไปก็โดน

แล้วจะทำอย่างไร
แล้วมันจะไม่ตายได้ไง
คิดเอาเองแล้วกัน
ไม่ทำอะไรก็โดน

แล้วยังไงต่อไป

แล้วจะตายไม่ตาย
ทำอะไรก็โดน ถึงจะทำก็โดน สู้กันไปก็โดน ถอยกันไปก็โดน แล้วยังไงต่อ

โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวมากที่สุดในการทำรายการมา
เลยเนี่ยมีวงมีเวิงอันแนะนำหน่อยเป็น

มือกลองชื่อตั้มครับ ตั้มครับ ตั้ม ตั้มอายุเท่าไหร่ โอ้ยังเด็กมากเลย เดี๋ยวมดดำชอบ กำลังหวาน

นี่ซันครับ ครับซัน พี่ซัน พี่ซันสวัสดีครับพี่ซัน
อีกเป็นมือเบสครับ ส่วนว่าซ้ายสุดคือหัวหน้าวงครับชื่อฝุ่นครับ อีกหัวหน้า
วันนี้พี่ผิดหวังมาก เพราะถ้าใครติดตามไอจีของโตโน่ฝุ่นทำไม
เดี๋ยวนี้เขาบอกโตโน่ร้องเพลงใส่เสื้อไม่เป็น
ฮะ อ๋อวันนี้พิเศษค่ะเขามาร้องใน
ขอใส่นิดนึง เพลงนี้ที่ร้องไปชื่อว่าเพลง
ชื่อเพลงยังไงก็โดน ใช่ครับ ยังไงก็โดน มันไม่ใช่เพลงใหม่แต่เป็น
เป็นเพลงของไมโครครับ ของพี่หนุ่ยอำพล

ใช่ครับด้วยเนื้อหาเราชอบอยู่แล้ว

ใช่ครับแล้วก็ผมก็ชอบพี่หนุ่ยอำพลอย่างนี้ครับ
ก็เลยอยากเอาเพลงเก่าเอามาทำใหม่

แล้วก็มา นำเสนอในเวอร์ชั่นที่เป็นของเรา ใช่ครับ
ปล่อยมาได้สักพัก ปล่อยมาสักพัก
ตั้งแต่รุ่นแรกเลยช่วยกันลงโซเชียลกันใหญ่เลย

คือว่ามันสมชื่อยังไงก็โดนจริงนะ

ปล่อยมาได้วันเดียวแล้วก็โดนลบ

คือ เอ็มวีมัน หายไป เพราะ คลิปคุณหลุดก่อนหรือเปล่าเพราะคลิปคุณหลุดก่อนหรือเปล่า

เห็นไหมอย่าให้มันรู้เรื่องเราเยอะ

คือถ้ามันเป็นคลิปผมเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันคือคลิปผม
แล้วมันคลิปผมหรือเปล่าล่ะ อะงั้นแล้วไป สงสัยจะเป็นจะเป็นคลิปของพี่ฝุ่นเขา ไม่ใช่ของโตโน่ มันไม่ใช่คลิปผม ครับ
พี่ฝุ่นของพี่ฝุ่นแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ากว่าจะที่จะเห็นโตโน่เป็นรูปเป็นร่าง
อย่างที่เราชื่นชมเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่ได้มาแบบธรรมดา
ต้องผ่านเรื่องราวมามากมายทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
ชีวิตวันนี้ขออัปเดตเลยนะ หลังจากที่เป็นโสดหรือเปล่าไม่รู้นะ

เป็นโสดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราอัปเดตชีวิตกันนิดนึง ขอผ่านดวงนิดนึงได้ไหมคะ เออเดี๋ยววันนี้ขออัปเดตทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่อง ได้ครับได้ครับได้ครับ
ของหัวใจ เอ้าช่วงหน้าค่ะกับ
ทอล์กทะลุดาวสักครู่เดียว คนเราโอกาสในชีวิตมันไม่เหมือนกัน คนบางคนไม่มีสิทธิ์มารอหรอกครับ
ว่าจะทำยังไงให้มีตัง
ผมไม่รับปริญญา ผมบินไปเยอรมันเลย

ผมไปล้างจานกับขัดห้องน้ำครับ ที่เนินแบก ที่
โตโน่อยู่คนเดียวหรือต้องมีคู่
ตั้งแต่โสดมีคนเข้ามาเยอะไหม?

หรือสิ่งที่นาทีที่ผม ได้ ที่เรา เคยทำ

เหมือนกับที่โตโน่พูดในวันที่จะแต่งงานเลย

ผมความลักษณะทุกอย่าง